เช้าแบบนี้เราต้องทำอะไรเร็วหน่อยนะฮะ
เป็นกีฬาพื้นบ้านระดับมอเตอร์คลอส

สำหรับกีฬาประเพณีวิ่งควาย
นะฮะจะเร็วขนาดไหนพาคุณผู้ชมไปดู
เอา
ไม่ไปแล้ว

เร็วโอ้โหนะฮะเร็วทั้งควายเร็วทั้งคนนะฮะ
การแข่งขันวิ่งควายคราดนาของจังหวัดชนบุรีปีนี้
จัดขึ้นเป็นปีที่ หก ต่อเนื่องนะครับ
ที่บริเวณอ่างเก็บน้ำบ้านบึงขยายอำเภอบ้านบึง โดยมีนายอำเภอบ้านบึงคือนายอำเภอพิเนศเลิศเข็มทัศน์เป็นประธานเปิดการแข่งขัน
นั้นแหละนะฮะโอ้โหนี่คุณ
ดูสิระดับเทอร์โบมอเตอร์คลอส

นี่ก็ดับเบิลด้วยนะ

ก็ถือว่าเป็นบรรยากาศที่สนุกสนานนะครับ
พอเริ่มการแข่งขันก็ออกตัวกันสตาร์ทเร็วมากนะครับ
จ้ำเอ้าจ้ำอ้าวเลยทั้งควายทั้งคน

บางคนคลาดหลุดมือก็ล้มกลางทาง

ก็สามารถวิ่งไปกับควายได้จนถึงปลายทางได้อย่างสำเร็จนะฮะ
แต่งานนี้เรียกว่าหอบกันไปทั้งควายทั้งคน
นี่จะลำบากมากกว่าควายนะคิดว่า

สำหรับการแข่งขันควายครั้งนี้นะครับก็จะแบ่งเป็น หก รุ่นคุณ
มีทั้งรุ่นใหญ่รุ่นซุปเปอร์รุ่นจิ๋วพิเศษรุ่นจิ๋วเล็กแล้วก็รุ่นจิ๋ว
แล้วก็ยังมีรุ่นจิ๋วน้องใหม่

เพาะคนดูท่าทางไม่ค่อยไหวนะคะ
อนะฮะเจ้าของควายก็ได้รับรางวัลนะครับ
สำหรับรางวัลชนะเลิศได้รับเงินสดไป สามพัน บาท

สิทธิ์ในการส่งควายเข้าแข่งขันในงานวิ่งควายระดับจังหวัด

โอ้โหคุณนี่ใช้ศัพท์นะ